การติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วฮะ

ตรงที่ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ปรากฏว่ามีน้ำป่าไหลหลาก

ดินโครนถล่มปิดทางเข้าเลยนะครับ

รถทัวร์รับส่งพนักงานรถใหญ่นะคุณ

ยังถูกแรงน้ำซัดจนคว่ำเลยนะฮะ

รถใหญ่ยังเอาไม่อยู่ไม่ไหวเลยคุณ
ถูกน้ำซัดขนาดนี้นะฮะ
นี่ครับสถานการณ์น้ำที่ทะลักเข้าท่วม
ที่ถนนสุรนารายโคราชชายภูมิ
ช่วงตำบลจอหออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะกระแสน้ำไหลเชี่ยวอย่างรุนแรงนะครับ
เอารถทัวร์รับส่งพนักงานพลิกคว่ำตกข้างทางจมกระแสน้ำเลย
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งต้องรีบเข้าช่วยเหลือคนขับ
พร้อมผู้ช่วยคนขับสองคนคุณ
คือในรถยังโชคดีนะที่เหลือกันอยู่สองคน
เพราะอะไรรู้ไหมฮะไปส่งพนักงานมาเรียบร้อยแล้ว
ในรถก็เลยตีรถเปล่ากลับมาเหลือแค่คนขับกับพนักงานเท่านั้นเอง
คุณคิดดูถ้าเป็นจังหวะที่ในรถยังมีพนักงานของโรงงานอยู่เต็มรถเนี่ย
จะช่วยเหลือกันไม่ไหวนะฮะ นี่แหละครับ ใช่ค่ะ
โชคดีที่ช่วยขึ้นมาได้สองคนได้รอดชีวิตออกมาได้นะฮะ
แล้วก็สำหรับความลึกของน้ำบนถนนสายสุรนารายแห่งนี้นะครับ
บอกลึกกว่า แปดสิบ เซนนะคุณ
ไหลทางลึกถึงหนึ่งเมตร
ระยะทางที่น้ำท่วมห้ากิโลครับ
สองข้างทางมีมวลน้ำมากมายมหาศาลจนคล้ายกับคุณ
ดูสิเป็นแม่น้ำไปแล้วนะครับ
แล้วก็ด้วยน้ำที่ล้อมรอบอยู่ทุกทิศทางบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะฮะ
ทำให้รถของประชาชนที่สัญจรผ่านไปผ่านมา
ก็ติดค้างอยู่บนถนน
บ้างก็อยู่บนที่สูงหน่อยถนนที่มันสูงหน่อยไม่สามารถลงไปได้นะครับ
ไม่สามารถเดินทางต่อได้ก็ถูกตัดขาดเรื่องของการจราจรนะครับ
ส่วนจุดที่วิกฤตที่สุดก็คือหมู่บ้านลำเชิงไกร
หมู่เก้าตำบลโคกสูงอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
ชาวบ้านกว่าสองร้อยหลังคาเรือนถูกน้ำท่วมทั้งหมู่บ้านแล้วครับ
ระดับน้ำสูงกว่าสองเมตรก็ต้องอบพยพชาวบ้านออกมาข้างนอกนะฮะ
บางส่วนก็ต้องไปพักบนชั้นสองของอาคารโรงเรียนอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ขณะที่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะฮะทั้งกู้ภัยหน่วยราชการ
นำเรือท้องแบนแล้วก็รถบรรทุกยกสูง
ให้การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายประชาชนออกจากพื้นที่
เพราะสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจนะฮะ
ส่วนเรื่องของอ่างเก็บน้ำลำเชิงไกร
เขาบอกปริมาณน้ำในอ่างลดลงไปสองเมตรแล้วนะครับ
ก็ต้องสำรวจตรวจสอบอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องของระดับน้ำ
มาดูอีกเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ
ฝั่งตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
คือเมื่อวานนี้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันเป็นหลายชั่วโมงคุณ
ทำให้น้ำในอุทยานน้ำป่าไหลลงมาจากเทือกเขา
พาเอาเศษดินเศษหินไหลลงมาจำนวนมากนะฮะ

รถนักท่องเที่ยวที่ทยอยขึ้นเขาเนี่ยก็ต้องย้อนกลับ
เพราะตรงนี้ถูกปิดตายแล้ว ต้องย้อนกลับออกมาทางเข้าเดิม
เขาบอกว่าดินสไลด์ลงมาปิดถนนทางขึ้นแล้วก็ทางลงช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า
ทำให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะต้องเร่งทำการเคลียร์พื้นที่

แล้วก็ต้องเฝ้าระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ด้วยนะครับ
โดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะนายอดีศักดิ์ภูสิตวงศานุยุทธ์
ก็ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นเขาใหญ่ในช่วงระยะนี้
ที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ฝนตกติดต่อกันสองวัน
ทำให้ดินบนอุทยานแห่งชาติชุ่มน้ำ
ไม่สามารถซับน้ำหรือว่าดูดน้ำได้แล้ว
ซึ่งเสี่ยงว่าจะเกิดการสไลด์ของดินแบบนี้อีกนะครับ

ไปดูที่พิมายกันหน่อยค่ะที่อำเภอพิมายเนี่ยนะ
ในอำเภอก็ต้องเตรียมรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่อะค่ะ
ที่ไหลมาจากเขื่อนลำเชียงไกรดูสิคะ
นี่ระดมกำลังอาสาสมัครทุกฝ่ายเลยนะ
เอากระสอบทรายมาใส่ในถุงใส่ในถุงแบบนี้
เพื่อที่จะเอามาวางกั้นรอบที่ว่าการอำเภอพิมาย
ป้องกันไม่ให้น้ำมันเข้ามาท่วมในตัวอาคาร
แล้วตอนนี้น้ำก็ขยายออกเป็นวงกว้างนะคะ
ไหลเอ่อล้นลำน้ำมูลเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน
แล้วก็พื้นที่การเกษตรแปดตำบล
บ้านของชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งพันหกร้อย หลังคาเรือน

ที่หมู่สิบตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
น้ำเนี่ยท่วมถนนเข้าหมู่บ้าน
แล้วรถเล็กเนี่ยนะไม่สามารถใช้การสัญจรผ่านได้
บริเวณสนามแข่งเรือพิมายเนี่ยน้ำก็ล้นล้นลำน้ำจักราชเนี่ย
ท่วมถนนแล้วก็บ้านพักตำรวจสภพิมาย

ระดับน้ำเนี่ยนะคะสักประมาณสองฟุตสองไม้บรรทัดคุณผู้ชม
ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตร

ก็มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ที่บริเวณด้านหน้าโรงพักด้วย
เพื่อที่จะเฝ้าดูสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ครับส่วนอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะฮะ
ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โหทีมข่าวก็ปักหลักติดตามอย่างต่อเนื่องนะ

ทางหน่วยงานบอกไม่แตกแต่แค่ระบายน้ำข้างประตูนี้นะครับ
ทีนี้รองอธิบดีกรมชมประธานนายชูชาติรักจิตนะครับ
มีการเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
บอกว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมในพื้นที่
ปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างปริมาณน้ำก็จะเริ่มลดลงตามลำดับนะครับ
ว่าสถานการณ์ภายในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
อย่างไรก็ตามนะฮะกรมชมประธานได้ติดตั้งการลักน้ำครับ
เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
แล้วก็ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำในลำเชียงไกรนะครับ
เร่งระบายน้ำให้ไหลลงสู่แม่น้ำมูลโดยเร็วนะครับ
ซึ่งแน่นอนตรงนี้เป็นจุดอ่อนไหวนะคุณนะ
เป็นจุดที่ประชาชนเขาเป็นห่วงเหลือเกินนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวผู้สิทธิ์ของเราอยู่ในพื้นที่
ณจุดตรงนี้ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
เดี๋ยวจะมีการรายงานสถานการณ์สดเข้ามาในช่วงข่าวเที่ยงของเราด้วยนะครับ

แล้วก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุอีกกี่ตัวนะคุณนะ
มีข่าวออกมาต้องระวังพายุอย่างต่อเนื่องนะครับ

นี่เป็นการแสดงพื้นที่ตอนล่างของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
เปรียบเทียบระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
ภาพซ้ายนะคุณนะที่เห็นสีฟ้าน้อยเนี่ยนะฮะ
กับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนภาพขวา
ที่เห็นน้ำเยอะสีฟ้าเยอะเนี่ยนะครับ
พบว่าพื้นที่น้ำท่วมแสดงสัญลักษณ์เป็นสีฟ้า
กว่า เจ็ดพันหกร้อย ไร่แล้ว
ส่งผลให้พื้นที่ที่อยู่ทางท้ายของอ่าง
ซึ่งประกอบด้วยลำน้ำสาขาพื้นที่รุ่มต่ำ
พื้นที่ริมตลิ่งมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาในภาพรวมนั้น
พบว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ถ้าเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างสองวันนี้
จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นในหลายอำเภอนะฮะ
สูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบ ไร่
โดยพบมากที่สุดที่อำเภอโนนไทยนะฮะ
ก็น้ำท่วม สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสอง ไร่
พื้นที่ที่ประชาชนอาศัยแล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรด้วยนะครับ